คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะไปกันที่สมุทรปราการก่อน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรประการนะครับ
ท่านมาสรุปความเสียหายแล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชน
ณเวลานี้ต้องใช้คำพูดแบบนี้
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า แปดหมื่น คนทีเดียวนะครับ
แล้วก็มีพื้นที่ประสบ สาธารณภัยทั้งหมดสี่ตำบลสามสิบหมู่บ้านฮะ
นายวัญชัยคงเกษมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
สรุปสถานการณ์ไฟไหม้โรงงานในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
บอกว่าครั้งนี้เป็นภัยจากสารเคมีแล้วก็วัตถุอันตราย
ที่มีระดับความรุนแรงเป็นอย่างมากทำให้เกิดความเสียหาย
ในส่วนของโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ขยายไปเป็นวงกว้าง
มีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก
มีบ้านเรือประชาชนได้รับความเสียหายนะครับ
ได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยในสี่ตำบลสามสิบหมู่บ้าน
คุณผู้ชมดูนะฮะว่าคุณผู้ชมอยู่ในตำบลไหน
หรือว่ามีญาติอยู่ในตำบลไหนแล้วความเสียหายมันมากมาย
มหาศาลขนาดไหนนะครับ

นอกจากนี้นะครับมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนรวม
คนครับจำนวนครัวเรือนนั้นก็ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือน
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพครับแล้วได้รับบาดเจ็บสามสิบสามราย
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมด
ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะควบคุมไฟไว้ได้นะครับ
แต่ว่าภัยมันยังไม่สิ้นสุดครับคุณผู้ชม
โดยงานราชการยังขาดแคลนเครื่องมือหลายชนิด
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะถามคุณผู้ชมเมื่อสักครู่
เราขาดอะไรบ้างเราได้ประสบการณ์อะไรบ้าง

สิ่งที่ยังขาดคือรถดับเพลิงฮะ ขาดทั้งแบบน้ำและแบบโฟม
มีสองลำฮะ อุปกรณ์ตรวจวัดวัดสารเคมีที่จำเป็นต้องใช้ในขณะนี้เนี่ย
โดยยังไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าพื้นที่ในรัศมีห้ากิโลเมตรนะครับ
แล้วก็กลับเข้าบ้านเรือนตัวเองยังไม่ได้นะ
เนื่องจากต้องพิจารณาปัจจัยด้านความปลอดภัยก่อน
คาดว่าต้องใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง วันประชาชนถึงจะกลับเข้าบ้านตัวเองได้
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันนะฮะว่าบ้านตัวเองเสียหายอะไรบ้าง
ถ้าสมมุติคุณผู้ชมที่ทันทีที่เข้าไปได้นะครับ
ไปถ่ายภาพไว้ก่อนเลยถ่ายจากมือถือก็ได้
ถ่ายทั้งภายนอกภายในตรงไหนที่เสียบ้าง
นะครับเอามารวบรวมเป็นไฟล์เอาไว้
แล้วตอนที่ไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันเนี่ย

ในการที่จะยื่นต่อประกันภัยที่โรงงานเขาทำเอาไว้นะฮะ
ตอนนี้มีรายงานว่าไปแล้วประมาณสองร้อยราย
สำหรับประชาชนที่ไปลงบันทึกประจำวันไว้
ส่วนคนใดที่กลับเข้าบ้านของตัวเอง

เดี๋ยวตำรวจจะเปิดศูนย์รับแจ้งความไปเรื่อย

มันจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ